เอาล่ะแล้วนอกจากนี้นะครับ

ผมมีเด็กที่เป็นตัวอย่างดีมานำเสนอแล้วกัน

เด็กคนนี้นะครับโอ้โหช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน

เพราะฉะนั้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับคุณผู้ชมครับ

แน่นอนสิน้องคนนี้ไปดูกันหน่อยน้องพี
ธนบูลทองสุกอายุสิบสองปีครับ

อยู่บริเวณริมถนนสายบ้านฉาง
พยูนที่มีความไฝฝันอยากเป็นช่างตัดผม

น้องพีก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจ

อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวนะครับ

กันแบบง่ายไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
จากนั้นคุณพ่อก็ได้ส่งไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ

เพื่อเพิ่มเติมความสามารถ
ในการตัดผมเป็นลวดลายต่าง

แต่ทรงผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเขามีความต้องการว่า
สั้นบ้างยาวบ้างอะไรแบบนี้

ตัดแล้วลดอายุ เก่งนะ

ตอนนี้ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระ

ใครสนใจอยากลองไปตัดกับน้องเขาดูก็ได้นะครับ

สร้างประสบการณ์ให้น้องเขานะครับ